เหตุการณ์นี้นะคะเกิดขึ้นที่ชุมพรค่ะเป็นเหตุการณ์ที่ไม่มีใครอยากให้เกิดขึ้น
คือมันมีรถกระบะคันหนึ่งเป็นรถกระบะขนผักเขาเหมือนกับยางแตกแล้วก็จอดซ่อมอยู่
เสร็จแล้วมีรถกระบะของเพื่อนที่เป็นรถกระบะขนผักเหมือนกัน
ขับเข้ามาตามหลังมาช่วยก่อนจะมีพลเมืองดีที่เป็นคนขับรถดำหกล้อ
จอดรถดำเนี่ยเหมือนกับจอดปิดเพื่อไม่ให้รถคันอื่นมาชนซ้ำ
หรืออะไรแบบนี้ในขณะที่กำลังซ่อมรถกระบะอยู่
แต่แล้วจู่คุณผู้ชมรู้ไหมคะมันมีรถพ่วงที่เป็นรถพ่วงตู้บรรทุกคอนเทนเนอร์
ขับมาจากไหนไม่รู้ค่ะจู่โอ้โหมาชนเสยเอาหมดเลยอะ
ทำเอาทั้งตัวคนขับรถกระบะขนผักเพื่อนคนขับรถกระบะขนผัก
แล้วก็คนขับรถจำหกล้อเนี่ยนะคะทั้งเจ็บทั้งตาย
เห็นบอกว่าสังเวยเหตุการณ์นี้สามศพด้วยกัน
แล้วก็บาดเจ็บอีกหนึ่งรายนะคะคือโอ้โหเป็นเหตุการณ์ที่ไม่คาดคิดจริงๆว่ารถตู้คอนเทนเนอร์
คือรถบรรทุกที่มีการบรรทุกตู้คอนเทนเนอร์เนี่ยจะมาชนซ้ำอีก
เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นนะคะในพื้นที่สภ.สวีค่ะคุณผู้ชมจังหวัดชุมพรนะคะ
ภายหลังจากที่ได้รับแจ้งเหตุก็มีการตรวจสอบดูว่ามันมีรถชนกันหลายคัน
บนถนนสายเอเชีย สี่สิบเอ็ด ค่ะ ช่วงตำบลหมู่ที่สามนะคะอำเภอสวี ทีนี้ใน
ที่เกิดเหตุอยู่ในช่วงขาล่องใต้ก็เจอรถกระบะตอนเดียวสีน้ำเงินค่ะ
มีการบรรทุกผักมาเต็มคันเลยนะคะก็พลิกคว่ำล้มตะแคงอยู่แบบนี้
ตัวผักที่บรรทุกมาก็เกลื่อนกระจายเต็มพื้นถนนเลย
ห่างไปค่ะก็เจอรถพ่วงที่มีการบรรทุกตู้คอนเทนเนอร์สีขาว
โดยมีนายสุวัสดิ์ไพรงามวัยห้าสิบสามปีเป็นคนขับ
เขาก็โอ้โหสภาพรถก็พลิกตะแคงอยู่ในร่องริมน้ำข้างทางอยู่แบบนี้
เสียหายทั้งคันเหมือนกันนะคะ
ขณะเดียวกันค่ะคุณผู้ชมใกล้กันเนี่ยมันก็มีรถหกล้อที่เป็นรถดำสีขาวอีกคันหนึ่งจอดอยู่
ก็จอดแน่นิ่งอยู่ในร่องน้ำในสภาพที่พังยับเยินทั้งคันเหมือนกัน
จากการสอบถามคนเจ็บค่ะซึ่งเป็นชายวัยสามสิบปี
เขาเล่าให้ฟังนะคะคือเหมือนกับมีคนเจ็บเนี่ยมีคนเจ็บเป็นชายวัยสามสิบเนี่ยที่เหมือนกับเจ็บสาหัสหนึ่งรายเนี่ย
เจ้าหน้าที่ก็เร่งนำตัวส่งโรงพยาบาลแล้วก็เดี๋ยวรอที่จะสอบปากคำเพิ่มเติม
แต่เบื้องต้นในที่เกิดเหตุมีคนตายคาที่ถึงสามศพด้วยกัน
คนแรกคือนายกิติศักดิ์สนอกันนะคะวัยยี่สิบสองปีเป็นคนขับรถหกล้อ
ที่เป็นรถดำที่เป็นพลเมืองดีจะมาช่วยเหลือ
ส่วนอีกคนนึงเนี่ยที่ตายนะคะคือนายธงศักดิ์วัยสามสิบเก้าปีเป็นคนขับรถกระบะที่บรรทุกผักมา
แล้วก็นายวิทยาวัยสามสิบเจ็ดปีเป็นเพื่อนของนายธงศักดิ์ที่ขับรถกระบะตัวบรรทุกผักมาเหมือนกัน
เพื่อที่จะช่วยเหลือเพื่อนเนื่องจากว่ารถยางแตก
ทีนี้ช่วงเกิดเหตุนะคะคุณผู้ชมเหมือนกับตัวคนตายก็คือนายธงศักดิ์เนี่ยขับรถมาแล้วจะไปส่งผัก
แต่ปรากฏว่ายางล้อหลังฝั่งซ้ายเนี่ยมันเกิดระเบิดทำให้ขับต่อไม่ไหวนะคะ
เขาเลยตัดสินใจจอดริมไหลทางก่อนที่จะมีนายวิทยาซึ่งก็ตายเหมือนกัน
นายวิทยาเนี่ยก็คือขับรถกระบะอีกคันมาเป็นรถกระบะขนผักเพื่อที่จะมาจอดช่วยเหลือเพื่อนซึ่งเพื่อนเนี่ยรถยางแตก
แต่แล้วจู่ๆอะค่ะก็มีพลเมืองดีก็คือนายกิตติศักดิ์นะคะ คนนี้ก็ขับรถหกล้ออยู่ใกล้เคียง เขาเห็นอยู่ไงว่าอ๋อรถยางแตกใช่ไหม
ก็เลยขับรถหกล้อเนี่ยมาขวางทางเหมือนกับมาขวางมากันไว้มาจอดไว้เพื่อไม่ให้รถคันอื่นขับมาชน
ฟังเสียงเพิ่มเติมจากคนขับรถบรรทุกตู้คอนเทนเนอร์หน่อยค่ะ
อันนี้ยางระเบิด ใช่ครับ รถบรรทุกของนี่ยางระเบิดอยู่ อ๋อมาปิดกันให้
แล้วก็ของพี่ไม่เห็นเหรอคิมพี่มา ก็มาก็ชั้นชิดแล้วผมก็หักหลบไปนิดนึง มันกระชั้นชิดนะครับ ผมก็หักหลบนี่ก็ไปโดนรถหกล้อคันนี้ ฟาดรถหกล้อนี้แล้วก็มาชนท้ายกันนี้ อ๋อ ครับครับ ครับ
ต้นสายปลายเหตุตำรวจก็อยู่ระหว่างการสอบสวนต่อไปนะคะ ใช่ครับไป